ต่อกันที่เรื่องของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ครับ
ถ้ายิ่งมีมาก ก็จะยิ่งดี ครับ
เพราะว่าหลายคนอยากรู้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปเรียนรู้ที่ไหน
ทำให้กองทัพภาคที่สองค่ะสั่งให้ทุกหน่วยงาน
เร่งทำศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
แล้วก็ส่งเสริมให้ครอบครัวกำลังพล
ปลูกเมลอนขาย แล้วก็มี พืชอื่นๆด้วยนะคะอ๋อ ดีครับ
พลตรีสมชายเพ็งกรูดรองแม่ทัพภาคที่สองค่ะ
เดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ภายในกองพันธหารช่างที่ สองศูนย์สอง ค่ายสุรธรรมพิทักษ์
อำเภอเมืองนครราชศรีมานะคะ
เป็นการไปติดตามผลการดำเนินการ
การเพาะปลูกพืชผักผลไม้เศรษฐกิจพอเพียงต่

ใช่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ให้กับกำลังพล
สามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมเลี้ยงครอบครัวได้ในอนาคตนะคะ
โดยศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้
มีพื้นที่ไม่มากสองไร่เศษเท่านั้น เองนะคะ ครับ
โดยมีจ่าสิบเอกนิกรกิจสังคมณี
และนางเบนจมาสังคมณีครอบครัวเดียวกันค่ะ
เป็นครอบครัวของกำลังพลในกองพันธหารช่างแห่งนี้นะคะ
เป็นผู้ดูแลใช้เวลาว่างจากการปฏิบัติ
ภารกิจงานราชการ สิบหกนาฬิกา
ปุ๊บมาดูแลการปลูกพืชเศรษฐกิจ หลายชนิดปัจจุบันกลายเป็นศูนย์

ผักสวนครัวสตรอเบอรี่ผักปุ้งจีนและเมลอน

เขาบอกว่าเมลอนถือเป็นผลไม้ที่สร้างรายได้
แก่ครอบครัวของจ่าสิบเอกนิกรกิจเป็นอย่างมาก

ตอนนี้มีสองโรงเรือนแล้วนะคะ

ติดตั้งระบบให้น้ำด้วยสายน้ำหยด
เป็นการประหยัดน้ำเหมาะกับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ใครที่อยากจะนำไปเพาะปลูกนะคะเมลอนแนะนำนะคะ

หันมาปลูกพืชเศรษฐกิจที่ใช้น้ำน้อย

แล้วก็ปลูกแบบโรงเรือนปิดแบบนี้
ก็ ให้ความเชื่อมั่นว่าต้องสะอาดแน่นอนครับสะอาดนะฮะ
สำหรับเมลอนที่ปลูกมีสองสายพันธุ์
โรงเรือนที่หนึ่งคือปลูกแยกกันนะ

สร้างโรงเรือนถาวรกว้าง หก เมตร ยาว สิบ เมตร
สามารถปลูกเมลอนได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้น
ในหนึ่งปีเก็บผลผลิตขาย
เดาซิเท่าไหร่ดี สามแสน เออเท่าไหร่ฮะ

พันพันออเรนจ์ซากุระสีส้ม

เงินลงทุน สี่หมื่นห้าพัน บาท
โรงเรือนนี้กว้าง หก เมตร ยาว สิบสอง เมตรนะคะ
ปลูกได้สองร้อยห้าสิบต้นหนึ่งปีเก็บผลผลิตขายได้
หลายบาทเนี่ยอันนี้ สี่แสนห้าหมื่น บาทอ๋อ
ไปขายให้กับห้างสรรพสินค้าต่าง

และที่สำคัญออนไลน์ก็ขาย
จองหมดทุกรุ่นแล้ว
ตอนนี้สำหรับลูกค้าที่สั่งจองมาทางออนไลน์นะคะ
ปลูกเป็นทำตลาดเป็นนี่สุดยอด

แล้วก็ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับประชาชนด้วย